ที่จังหวัดตรังค่ะมีอดีตทหารเกณฑ์ชวนเพื่อนไปเล่นน้ำนะคะ
เล่นน้ำตกกระโดดลงจากโขดหิน
ลงไปที่น้ำข้างล่างหายไปเลย
ล่าสุดไปพบเป็นศพนะคะแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่า
น่าจะเป็นอาถรรพ์ของแอ่งน้ำวน
เพราะจุดนี้มีคนเสียชีวิตทุกปีเลยค่ะ
คือต้องเป็นจุดที่มีตัวตายตัวแทนนะฮะ

อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะคะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะ

ทราบชื่อคือนายสันติชัยเพชรอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นอดีตทหารเกณฑ์ปลดประจำการ
ซึ่งต่อมานางปรานีผู้เป็นแม่มารับศพลูกชาย
ก่อนนำไปส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลปะเหลียน
ล่าสุดญาติก็ไม่ติดใจการเสียชีวิตนะคะ
นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
จากการสอบถามนายเศรษฐศักดิ์ศรีอุดมเพื่อนผู้ตาย
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายแวะมารับ
ไปเล่นน้ำตกด้วยกันไปกันสองคนนี่แหละค่ะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุก็คือน้ำตก กระโดดลงจากโขดหิน
เพราะว่าเบื้องล่างเนี่ยเป็นน้ำตกและน้ำก็ค่อนข้างใสนะคะ
คือเล่นน้ำเป็นปกติแต่ปรากฏว่านายสันติกระโดดลงไปก่อน
มน้ำหายไปเลยตัวนายเศรษฐศักดิ์พยายามดำน้ำลงไปดู
ก็เห็นนายสันติอยู่ในสภาพศีรษะปักพื้นและเท้าชี้ฟ้า
ซึ่งตัวเขาเองพยายามช่วยดึงเพื่อนขึ้นมานะ
แต่ทานแรงน้ำบริเวณแอ่งน้ำวนไม่ไหว
และลักษณะรู้สึกว่าคล้ายถูกฉุดเท้าให้จมน้ำลงไปด้วยอีก
จึงขึ้นไปจากน้ำและเรียกชาวบ้านให้เข้ามาช่วย
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ต่างพูดกันนะคะ
บอกเป็นความเชื่อบอกตรงจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณที่
ปกติแล้วไม่มีนักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำกันนะ

และน้ำตกที่ไหลลงมาจากด้านบนก็ไหลแรงด้วย
และมีความเชื่อเรื่องของอาถรรพ์
เพราะจุดนี้มีผู้เสียชีวิตเป็นประจำทุกปีเลย
อยากจะขอให้เจ้าหน้าที่ติดป้ายประกาศแจ้งเตือนหน่อยได้ไหม

ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำบริเวณนี้โดยเด็ดขาดค่ะ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้ขึ้นอีกนะคะครับ